พูดเรื่องนี้เรื่องที่อยากจะให้คุณชนะดูเอาไว้เป็นแบบอย่าง
เพราะในอนาคตคุณก็ต้องเป็นพ่อบ้านนะคะ
ดูแลคุณภรรยายกมือไหว้รอเลย

เป็นคนดีคนดีน่าชื่นชม
สิ่งนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องปฏิบัติด้วย
คุณพ่อบ้านค่ะเป็นคนที่เรียกว่าทำหน้าที่ไม่บกพร่อง

ได้ดีมากๆเลยค่ะ โอ้โห เป็นยังไงคุณชนะ
คุณชิสาช่วยเล่าเหตุการณ์นี้หน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
อยู่ที่ไหนตอนนี้สถานการณ์ โรงพยาบาล

คนที่ใส่ชุดขาวฟ้า

ชุดคนไข้หรือชุดหมอนวดค่ะไม่ค่อยแน่ใจ
คนไข้แต่กำลังทำหน้าที่เป็นหมอนวด
ใช่แล้วคนที่ใส่ชุดคนไข้อยู่เนี่ยก็คือคุณสามี
ส่วนคนที่นอนอยู่ที่พื้นนั้นก็คือคุณภรรยา

คุณสามีมาโรงพยาบาลรับการรักษาตัว

แต่ผมละเลยหน้าที่การนวดภรรยาไม่ได้

คุณภรรยามาเฝ้าก็จริงแต่เขาเฝ้าแล้วเขาอาจจะเมื่อย
เขาไม่มีที่นั่งที่นอนที่มันสบาย
คุณสามีก็ต้องลุกมานวดให้แบบนี้
โอ้โหดิฉันจะชื่นชมคุณสามีหรือคุณภรรยาดีคะ
โอ้โหทำ หน้าที่ได้ เกินกำลังเหลือเกิน อาการอย่างนี้
อาการอย่างนี้อย่าบอกว่าเขาเป็นคนกลัวเมีย

เป็นคนที่ให้เกียรติคนที่เรารัก
ไม่ทำให้หึงแล้วก็อะไรนะ
ไม่ทำให้เมียยิ้มได้ในทุกวัน

อย่างที่สโลแกนที่คุณท่องประจำคืออะไรนะ

แฮปปี้วายแฮปปี้ไลฟ์

ทำยังไงให้เขามีความสุขไปเราก็รอดปลอดภัยไปด้วย

ก็นี่แหละเขาบอกว่าถ้าวันไหนไม่เจอเมียนอนไม่หลับ
อย่างนี้แหละ